มีเหตุการณ์ยิงโหดเกิดขึ้นที่บริเวณลานจอดรถตู้คอนเทนเนอร์นะครับ

ปมเหตุเพียงเพราะว่าจอดรถขวางครับ

จอดรถขวางแล้วมาเจอกันรอบนี้
สุดท้ายคว้าอาวุธสังหารเนี่ยครับ
ปืนลูกซองยาวจากในรถออกมาแล้วยิงเลยครับ

แล้วตาของคนตายอายุหกสิบกว่า

นี่คือภาพวงจรปิดตอนช่วงเกิดเหตุครับ
ที่ร้านจอดรถเป็นรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะฮะ
ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งที่บางพลีสมุทรปราการ
โมงห้านาทีเมื่อเช้านี้ครับ
พอรถจอดสักพักหนึ่งก็จะเห็นว่า
คนขับเนี่ยเป็นผู้ชายเดินลงมาจากรถชื่อนายพิเศษอายุ สามสิบ
มาถึงปั๊บเหมือนจะทะเลาะกันกับนายออยอายุสิบเจ็ดครับ
ผู้หญิงที่มาด้วยกับนายพิเศษเนี่ยพยายามจะห้ามแล้วแต่ไม่เป็นผลครับ
นายพิเศษมีผู้หญิงนั่งมาบนรถด้วยนะครับแล้วลงมาห้าม
นายพิเศษตัดสินใจเดินไปคว้าปืนลูกซองจากในรถแล้วกระหน่ำยิงนายออยจนตายไม่พอครับ
ยิงในออยเสร็จแล้ว ตาของนายออยชื่อว่าตาประสิทธิ์ จะเข้ามาห้าม
นายพิเศษเหมือนจะใช้ปืนทำร้ายตาของผู้ตายครับ
ตาตัดสินใจวิ่งหนีครับจะไปขึ้นรถบรรทุกที่จอดอยู่แต่ไม่ทัน
พอนายพิเศษวิ่งไล่ตามไปเสร็จพับลั่นโป้งยิงตาล้มบาดเจ็บฮะ
นี่คือภาพนาทีที่เกิดเหตุเนี่ยครับวิ่งไล่ตามแล้วเห็นไหมฮะ
ตาประสิทธิ์กำลังจะเปิดประตูจะก้าวขึ้นไปแต่ไม่ทันได้ขึ้นครับโดนยิงล้มฮะ
คนแถวนั้นก็วิ่งวุ่นเลยครับประสานแจ้งเจ้าหน้าที่ หลังจากแจ้งตำรวจสภบางแก้ว
ให้มาตรวจสอบพอมาถึง พบว่าตาประสิทธิ์
ถูกยิงที่หัวไหล่หนึ่งนัดบาดเจ็บนะฮะก็คือที่ลูกศร
ตอนเก้าโมงห้านาทีนะครับ พอยิงเสร็จปั๊บอีกหนึ่งนาทีให้หลัง
ก็วิ่งไล่ตามไปยิงตาประสิทธิ์และอีกไม่กี่สิบนาที
ตำรวจก็มา ตาประสิทธิ์บาดเจ็บ ใกล้ๆกันเจอร่างของนายออย
อายุสิบเจ็ดปีครับ เป็นเด็กติดรถแล้วก็เป็นหลานของตาประสิทธิ์ ค่ะ
ที่โดนยิงคนแรก ปรากฏว่ามีแผลถูกยิงเข้าที่สีข้างและ
รักแร้ข้างซ้ายตายนะครับคนก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหน
ครับนายพิเศษคนขับรถตู้คอนเทนเนอร์ รอมอบตัวกับตำรวจพร้อม
กับอาวุธสังหารก็คือปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกปลอกกระสุนลูกซอง
ปลอกและลูกกระสุนที่ยังไม่ได้ถูกใช้อีกสามนัดตำรวจก็
เก็บเป็นหลักฐานทั้งหมด นายประสิทธิ์ที่นั่งอยู่บนรถเนี่ยฮะนั่งหลัง
ตำรวจเนี่ย เขาเล่าให้ฟังเหมือนกับอัดอั้นตันใจนะฮะ คือนาย
เสกเขาก็เล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาก่อนหน้านั้น
ในขณะที่นายประสิทธิ์เองคนที่ถูกยิงระบาดเจ็บบอกว่าตัวเขา
และหลานชายและคนก่อเหตุเอาจริงแล้ว ทำงานขับรถหัวลาก
เหมือนกันก็คือทำอาชีพเหมือนกันนะฮะทั้งสามคนแล้วทะเลาะกันมา
ตั้งแต่เมื่อคืนวันที่สิบเรื่องจอดรถ จนกระทั่งมาเจอกัน
เมื่อเช้านี้แล้วก็ทะเลาะกันอีกรอบปมเหตุเพียงเพราะว่า
เรื่องของจอดรถขวางลองฟังตาประสิทธิ์ครับ
แล้วเห็นเขาบอกว่าฝ่ายฝ่ายลุงหรือหรือคนตายที่เอามีดไปฟันไล่ฟันเขาก่อน

วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวไทยรัฐทีวีได้ภาพวงจรปิด
เมื่อคืนนี้ครับสองทุ่มสิบแปดนาทีลองดูภาพพร้อมกันครับ
ทุ่มสิบแปดนาทีนะฮะ เดี๋ยวจะเห็นว่ารถของนายประสิทธิ์ คนที่
ถูกยิงและบาดเจ็บคนเมื่อกี้ที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยขับมาจอดที่ประตู
ทางเข้าออกของบริษัทมาเขียนใบลงเวลางาน นี่เลย นี่นะฮะ แล้ว
รถของนายพิเศษคนก่อเหตุก็มาจอดต่อท้าย แล้วก็ลงมา
เหมือนกัน จากนั้น รถนายประสิทธิ์เขาจะตีโค้งเพื่อจะออกจาก
บริษัทแต่เลี้ยวไม่พ้นครับพอเลี้ยวไม่พ้นก็เลยอ้าว เดินมา
บอกว่าเอ้ยพิเศษขยับรถให้หน่อยเ ดี๋ยวจะถอยหลัง อ๋อมันตี
วงไม่พ้นอะเนอะรถใหญ่ นายพิเศษไม่พอใจ อ๋อขอให้ถอยไม่พอใจ
เลยเหรอคะ ตอนแรกทำเมินไม่สนใจหลังจากนั้น พอเขาไม่พอ
ใจ ปรากฏว่าฝั่งของนายประสิทธิ์เนี่ย ไปตบที่กระจกหน้ารถ
ของนายพิเศษเลยครับอ้าวให้ขยับแล้วไม่ขยับแล้วทำเป็น
เมินเฉยอีกอะแล้วเหมือนจะแบบมีฮึดฮัดฮึดฮัดเนี่ยนะฮะ
นี่นี่ จังหวะนี้ นี่ฮะไปตบ ไปโวยวายกันนะ
กระจกแล้ว หลังจากนั้นครับนายพิเศษจะขับรถแซงซ้ายออกไป
แล้วนายประสิทธิ์ก็ขับตามไป สองทุ่มกว่าเมื่อคืนนี้คือ
ช่วงนาทีที่เกิดเรื่องและทะเลาะกัน ผู้ก่อเหตุลูกศร อ๋อ
สีแดงรถบรรทุกคันนี้ขับแซงซ้ายขึ้นไปแล้วแล้วก็เลี้ยว
ออกไป นี่นะครับ จากนั้นคันของคนเจ็บและคนตายก็ขับตาม
ออกไป ถ้าหากสังเกตดีๆครับจะเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยตีคู่
กันออกไปแล้วมีรถคันอื่นจอดติดอยู่หน้าบริษัท เพื่อน
ผู้ก่อเหตุอ้างว่าในออยในออยเนี่ยนะครับก็คือคนที่ถูกยิง
จนตายอายุสิบเจ็ด ถือมีดมาไล่ฟันผู้ก่อเหตุที่หน้าบริษัท
แต่วงจรปิดไม่ได้มีภาพตอนวินาทีนั้น
ก่อนที่จะ เกิดเหตุยิง กันเมื่อเช้า นี้ครับ เขา บอกว่าจะ เอามีดหรือเอาปืนดีอะไรเงี้ยครับ
ผู้ก่อเหตุคนนี้ที่นั่งคุยกับคุณภูริพัฒน์เนี่ยครับ
นายพิเศษเสื้อเขียว ยอมรับว่ามันเป็นความคับแค้นใจ พี่รู้ว่าพี่พยายามเลี่ยงแล้วอะครับ
เมื่อคืนนี้มีปัญหากันแล้วผู้ตายก็พูดจาข่มขู่ตลอด
เดี๋ยวจะเอามีดบ้างเดี๋ยวจะเอาปืนบ้าง
กะว่าขู่ฆ่า เขาพยายามจะเลี่ยงแล้ว
แต่ผู้ตายก็ยังถือมีดแล้วก็จะมาทำร้ายเขาก่อนที่ริมถนนครับ
วันนี้ตั้งใจจะมาลาออก
เมื่อเช้าที่มาคือตั้งใจจะมาลาออก

นี่คือน่าจะเป็นจังหวะหลังจากที่เขาอ้างว่า
เขาโดนมีดจะมาแบบไล่ฟัน

แล้วก็มาจัดการกับความคับแค้นใจ
นี่เขาแบกลูกซองมาลาออกด้วยเลยนะคะเนี่ย
เขาบอกว่าพกปืนไว้บนรถเป็นประจำ
เพื่อป้องกันเหตุด่วนเหตุร้าย
แต่อันนี้ไม่มีอะไรด่วนไม่มีอะไรร้ายเลย

วันนี้ตั้งใจจะมาลาออกแล้วบังเอิญไปเจอกับผู้ตาย

แต่ฝั่งคนตายยั่วยูให้ออกไปมีเรื่องข้างนอก

โมโหมากตอนนั้นก็เลยไปคว้าปืนลูกซองยาว
ซึ่งพกไว้ในรถป้องกันเหตุด่วนเหตุร้ายและมิจฉาชีพ
เอามาจัดการปัญหานี้ฮะ เข้าไปเนี่ยผมก็

คือใจเย็นไว้ก่อนอย่าใจร้อนฮะ
ก็เป็นบทเรียนและเป็นอุทาหรณ์ที่เขาฝากบอกถึงทุกคน
คุณภูริพัฒน์นักข่าวของเราเดินทางต่อครับไปที่จุดเกิดเหตุ
ไปคุยกันกับเพื่อนสนิทของนายออยคนตายนะฮะ
บอกว่าปกติแล้วเนี่ย ฝั่งคนก่อเหตุ
แล้วคนตายเนี่ยทั้งสองฝ่ายก็นิสัยร่าเริง
ไม่เห็นว่ามีปัญหาอะไรกันมาก่อน
แต่เหมือนว่าเพิ่งจะมาทะเลาะกันก็ไอ้เรื่องจอดรถขวางกันเมื่อคืนนี้แหละ
จนกระทั่งตอนเช้าจู่นายพิเศษคนที่ก่อเหตุครับ
ขับรถเข้ามาพร้อมกับเมีย
แล้วก็พูดท้าทายชกต่อยกัน แล้วก็ยิงโป้งฮะ
คนตายไปบอกให้ขยับรถ
แล้วทีนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันอีก
แล้วทีนี้ก็ไปมีเรื่องกันข้างนอกมั้ง

ใช่เหมือนเรียกให้มาต่อยมาอะไรกันเนี่ย

ใช่แล้วก็ประมาณว่า
เขาร้อนเขาเดือดกันทั้งคู่ใช่ไหม
ใช่และทีนี้ผมไม่รู้ด้วยว่า

ในขณะที่พ่อและแม่ผู้ตายครับบอกว่า

ตาคือคนที่โดนยิงและบาดเจ็บตาประสิทธิ์นะฮะ

เรื่องที่เกิดขึ้นยังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริง

ถ้าเป็นไปได้อยากให้ลงโทษประหารชีวิตครับ
มาใหญ่เนาะ อยากให้ตำรวจเห็น ประหารมันเลย ใช่ประหารทิ้งเลยในเมื่อเขาก็เสียลูกแล้วประหารทิ้งไปเลยเพราะว่าเอามาเกิดเลยเกิดอีกมันก็ยิ่งอีกคือเมีย มันก็เกิดเหตุการณ์เกิดไปเหตุกับคนอื่นอีกคือเก่าเรื่องแค่เล็กน้อยคุยกันได้บ่ต้องถึงกับว่ายิ่งกันดอก แม่นบ่
ทางคดีครับตำรวจโรงพักบางแก้วบอกว่า
ผู้ต้องหาสารภาพทั้งหมดเลยฮะ

โดยบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นเพราะบันดาลโทษะ
อาวุธปืนที่ใช้ก็คือปืนลูกซองเนี่ยนะครับ

ตอนนั้นซื้อมาราคาหนึ่งหมื่น
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาคือฆ่าคนตายโดยเจตนา
และความผิดพกพาอาวุธปืน
และความผิดอื่นๆตามพรบอาวุธปืนนะฮะ

ครอบครัวจะนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่โคราช